ดูเหตุสลดค่ะวงเล่าที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เพื่อนสองคนค่ะสนิทชิดเชื้อกัน
ดื่มเหล้ากันเป็นประจำคือตั้งวงกันเป็นประจำนะคะ
แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะดื่มมากไปหน่อยเนี่ยนะคะ
มืนเมาเกิดการทะเลาะกันพูดจาไม่เข้าหูกันเนี่ยนะคะ
ควักมีดออกมาแทงกันมีคนหนึ่งเสียชีวิต
คนที่ก่อเหตุตอนนี้ยังหลบหนีไปอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลศรีคิ้วนครราชศรีมา
เข้าไปตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ในบ้านค่ายทะยิงตำบลวังโรงใหญ่
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
นายสมนึกศักดิ์ขุนทศอายุสี่สิบหกปีค่ะ

ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน

ถูกแทงที่หน้าอกเป็นแผลชะกันจากของมีคมนะคะ

เจอขวดสุราวางอยู่ใกล้ศพ

ความยาวสี่นิ้วตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
สอบถามชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ทราบว่านายสมนึกผู้ตายกับนายตั้ม
ผู้ก่อเหตุชอบนั่งดื่มสุราด้วยกันเป็นประจำ

มาถึงวันที่เกิดเหตุคาดว่า
จะเกิดจากอาการมืนเมาสุราเพราะว่าทั้งคู่ก็ดื่มเหล้ากันอีกแล้ว
น่าจะพูดไม่ลงรอยกันถึงขั้นมีปากเสียงกัน
ในตั้มคว้ามีดซึ่งอยู่ใกล้ตัวแทงเขาที่หน้าอกของผู้ตายแล้วก็วิ่งหายไป
กระทั่งพลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์นะคะโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที
จากนั้นจึงวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่านายสมนึกเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
พันตำรวจตรีสมชายนาคสูงเนิงสารวัตรสอบสวนสภ.ศรีคิ้วกล่าวว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุรู้จักกัน
คือในตั้มทางตำรวจส่งสายสืบเร่งติดตามตัวคาดว่าคงหนีไปไม่ไกลจากที่เกิดเหตุค่ะไม่กี่วัน